ระหว่างนี้สลับมาดูเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับน้องผู้หญิงคนนี้หน่อยครับ

คุณแม่ของน้องบอกว่าช่วยหน่อยเถอะใครล่ะภาพด้านหลังของผมนี่ไงฮะ
หมอปลา น้องเป็น อะไรคะ อยากให้หมอปลาช่วยครับเพราะว่าอะไรลูกสาวมีอาการแปลก
คือเหมือนกับเลือดไหลออกจากทวารทั้งเจ็ดไม่หยุด
แล้วเหมือนมีภาวะเหงื่อเป็นเลือด

คือล่าสุดเนี่ยอาการเหมือนกับว่ามันไม่เบาลงเลยยังมีอยู่
แล้วน้องบอกว่าเมื่อไหร่ที่เหงื่อออกฝ่ามือสองข้าง
เจ็บมากทรมานมากเหมือนมีใครเอามีดมากรีดกรีดแบบนี้
หมอปลาต้องช่วยแม่บอกแบบนี้ฮะ

มีเลือดออกที่ตาสองข้างบ้างมีเลือดออกจากปากบ้าง
คือคุณยายถ่ายคลิปน้องแก้มบุ๋มอายุหกขวบเอาไว้ครับ
เลือดออกแบบนี้ ออกจากปากบ้างผิวหนังบ้างตาบ้าง
เอาทิชชู่มาซับแล้วก็เช็ดเลือดอยู่แบบนี้
เจ็บไหมลูกยายถามแม่ถามไม่เจ็บ
คุณแม่บอกว่า หมอปลาช่วยหน่อยได้ไหมมาดูอาการลูกสาวหน่อยเถอะ
เดือนแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นก็เคยพาไปหาหมอ
แพทย์แผนปัจจุบันแล้วนะครับเนี่ยฮะหลังฝ่ามือก็มีเลือด
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านน้องแก้มบุ๋มครับ
อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ไปคุยกับแม่น้องแก้มบุ๋มคุณแม่ประพัดศร
บอกว่าลูกสาวอยู่กับคุณตาคุณยายที่บ้าน
ส่วนตัวคุณแม่ทำงานอยู่ขอนแก่น อยู่คนละที่
ที่น่าแปลกใจคือลูกสาวไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเกิดนะครับ
เพิ่งออกอาการเนี่ยกลางเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
เลือดไหลออกจากตาก่อนสองข้างแล้วก็มีที่ปากมีฝ่ามือหลังมือหลังเท้า
อยู่แบบนี้ครับเป็นอยู่ประมาณสักสัปดาห์ละ สองถึงสาม วันช่วงเช้าและก่อนนอน สอง
เวลาในเบื้องต้น พาไปหาคุณหมอโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ค่ะ
คุณหมอบอกว่าลูกป่วยเป็นโรคเหงื่อไหลเป็นเลือด
เหมือนกับที่คุณมิ้นบอกมันเคยมีภาวะเลือดอาการโรคแบบนี้อยู่
ใช่ค่ะ เหงื่อไหลเป็นเลือด ซึ่งอาจจะเกิดกับเด็กที่มีภาวะเครียดมาก อื
แต่ในส่วนตัวของคุณแม่เขาบอกว่ายังไม่อยากเชื่อ
เพราะลูกสาวแม่น้องแก้มบุ๋มเป็นเด็กร่าเริงจะมาเครียดอะไรอะ
ประเด็นที่ว่าพ่อกับแม่แยกทางกันก็ไม่น่าเกี่ยว

แม่บอกว่าคุณหมอต้องการหาสาเหตุที่แน่ชัด ด้วย
แต่แม่บอกว่าแม่กลัวลูกจะเจ็บ
ก็เลยยังไม่ยอมให้มีการผ่าตัดใด
หมอบอกแบบนี้นะครับว่าคุณแม่อาการเดี๋ยวมันจะหายเองตามธรรมชาติ

ผ่านมาสามเดือนแล้วลูกสาวยังอาการไม่ดีขึ้นเลย

ถ้าอย่างนั้นขอพึ่งหมอปลาได้ไหมล่ะ
กังวลนะคะพี่มันอยากมีที่พึ่งทางใจด้วย
แล้วก็วิทยาศาสตร์ก็รักษาควบคู่กันไป
แต่เห็นหมอปลาบอกว่ามันเคยรักษาหาย

แต่มันจะออกแค่วันละรอบสองรอบ
รอบแค่นั้นค่ะเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ไม่เช้าหรอกประมาณก่อนน้องจะนอนที่โรงเรียน

แล้วส่วนมากคือตอนกลางคืนค่ะ
น้องแก้มบุ๋มครับหกขวบแล้วก็พอจะพูดรู้เรื่องแล้วนะครับ
น้องบอกว่าตอนเลือดไหลออกจากปากและตาน้องไม่ค่อยเจ็บนะ
แต่จะเจ็บมากเวลาเลือดไหลออกจากฝ่ามือสองข้างครับ
เนี่ยแบบนี้ที่ปากและที่ตาน้องไม่ค่อยเจ็บ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ออกที่ฝ่ามือน้องบอกเหมือนมีคนเอามีดมากรีด
แล้วเหมือนโดนบาดโดนบาดที่ฝ่ามือ ฮะ นั่นละ

เห็นร่างผู้หญิงกับผู้ชายสองคนยืนอยู่กลางบ้านค่ะ
ร่างผู้หญิงใส่เสื้อกับกระโปรงที่เปื้อนเลือดแล้วแลบลิ้นใส่น้อง
เดินเข้ามานั่งทับร่างแล้วบีบคอจนรู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกครับ
จากนั้นร่างทั้งสองก็คือทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
เดินไปที่คุณตานอนอยู่ข้าง
แล้วน้องก็ลืมตาขึ้นมาสะกิดบอกคุณยายเลย
คุณยายก็เอาพระมาห้อยคอแล้วก็พาไปหาพระในหมู่บ้านครับ
หนูเห็นผู้ชายตัวตัวสูง แล้วทีนี้ก็เจอผู้หญิง
แลบลิ้นใส่หนูแล้วก็เล็บยาวด้วย ผู้หญิงเล็บยาว แลบ
ลิ้นใส่ เขามาคู่กันเลยไหมครับ

ทีนี้คุณยายของน้องแก้มบุ๋มบอกว่าปกติหลานสาวจะเป็นคนร่าเริง

เพราะว่าน้องจะอยู่กับคุณยายและคุณตา
คุณแม่อยู่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งอยู่ขอนแก่นทำงาน
กลางวันมักจะวิ่งเล่นกลางคืนหลานสาวจะเปลี่ยนเป็นคนละคน
เหมือนกับมีความกลัวเกิดขึ้นไม่กล้าอยู่คนเดียวจะเข้าห้องน้ำ
บอกยายยายไปกับหนูนะไปส่งหนูหน่อย
ซึ่งเมื่อก่อนหลานไปคนเดียวได้สบายมากนะครับ

วันที่เกิดเหตุที่หลานสาวบอกว่าเหมือนเจอผี

ยายเอาพระหลวงปู่สวนอดีตพระเกจิซึ่งเป็นตาทวดแท้
คล้องคอให้กับหลานสาวแล้วก็พาสวดมนต์อยู่สองชั่วโมง
พาหลานสาวไปผูกข้อมือกับพระที่วัดในหมู่บ้าน
อาการหลอนของหลานที่เจออะไรแปลกก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้น
แล้วที่หลานนอนเห็นผีเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่คุณตาหรือว่า
แฟนของคุณยายเนี่ยล้มฮะตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพาไปรักษา
ที่โรงพยาบาลมาสองคืนกลับมาหลานก็เริ่มมีอาการแปลก
และประหลาดประหลาดเกิดขึ้นครับ ตอนนั้นบ่เป็นหยัง เพียหลังตากลับมาโรงพยาบาล

ว่ายังไงเราไปเจอหมอปลาคุยกับหมอปลามาครับ
หมอปลาจีรพันธ์เพชรขาวมือปราบสัมภเวสีบอกว่าเห็นคลิป
อาการน้องแล้วบอกได้เลยเคยมีคนเป็นอาการแบบนี้แล้ว
ตัวเองก็เคยรักษาไปแล้วเมื่อปีก่อนที่สุราษฎร์จนเป็น
ปกติ แต่เคสน้องแก้มบุ๋มเนี่ย หมอปลาบอกว่าอยากให้
น้องเนี่ยไปหาหมออีกสักครั้ง เดี๋ยวจะช่วยจัดหาอาจารย์หมอให้ด้วยอะ
แล้วถ้ายังไม่หายเนี่ยตัวหมอปลาเองก็พร้อมจะช่วย
เต็มที่เลยเพราะหมอปลาก็เข้าใจสิ่งที่ครอบครัวกังวลนะฮะ
วัยเนี้ยผมรีบเคลียร์งานแล้วผมจะไปดูว่าน้องเนี่ยมันเกิดจาก
สิ่งที่เหนือธรรมชาติหรือเปล่าแต่ช่วงจังหวะที่รอผมเนี่ย ผมอยากให้น้องเนี่ยลองมาตรวจให้ละเอียด
เดี๋ยวคงต้องรอการตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมขอให้น้องแข็งแรงและหายไวๆนะฮะ
แล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจเวลากดดันหรือเครียด
คือไม่รู้ว่าน้องอาจจะแบบไปได้ยินหรือไป ผ่านตาเห็นหนังผีหรืออะไรหรือเปล่า

อยากให้พาไปหาคุณหมอนะคะ